เป็นผู้พิการขามาตั้งแต่กำเนิด
แล้วก็สภาพศพที่น่าสลดใจคือ
อกจากถูกชนแล้วก็หัวฟาดพื้นแล้ว
ครับคุณผู้ชมเห็นขาเทียมไหมครับ
เทียมของเขากระเด็นหลุดจากร่างเลยนะครับ
ก็ต้องมีการตามตัวคนขับรถฟอร์จูเนอร์ให้เจอนะฮะ
เพราะว่าเขายังขับซิ่งต่อนะคุณนะ
ขับหลบหนีทั้งที่กระโปรงหน้ายุบถึงห้องเครื่อง
แล้วก็ควันขึ้นเลยแต่ขับเข้าไปจอดอยู่ในคอนโดแห่งหนึ่งนะครับ
อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นบนสะพานข้ามแยกติวานนท์ถนนติวานนท์ขาเข้า
ช่วงเวลาสักประมาณเที่ยงคืนกว่านะครับ
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งตอนเที่ยงคืนกว่า
พบศพของนายดนัยชัยนะเราอายุ สามสิบ อายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับเป็นชาวจังหวัดชัยภูมิ
พบว่าผู้เสียชีวิตนั้นเป็นผู้พิการขา
ข้างตัวมีขาเทียมตกหล่นอยู่นะครับ
ใกล้กันก็พบรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิต
ทะเบียน หกกไก่นหนู หกสองเก้าศูนย์ กรุงเทพมหานคร
สภาพด้านหน้าพังเสียหายนะครับ

หมายเลขเก้ากไก่วแหวนเจ็ดแปดเก้าสี่ กรุงเทพมหานคร
ของรถเก๋งตกอยู่ด้วยนะครับ
เหตุการณ์นี้ยังมีผู้บาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคน

อร์สีเทาดำหมายเลขทะเบียนเก้ากไก่วแหวนเจ็ดแปดเก้าสี่กรุงเทพมหานคร
ที่ป้ายทะเบียนตกหล่นอยู่ที่เกิดเหตุนะครับ
หลังก่อเหตุแล้วเขาพยายามขับรถหลบหนี

เพื่อหลบหนีไปจอดที่คอนโดแห่งหนึ่ง

โดยอาสาของศูนย์วิทยุชาลีกรุงเทพนายนพดลโสพนางกูลเนี่ย
เล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากที่เขาได้รับแจ้ง
ทางวิทยุสื่อสารว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้น

เขาก็เลยรีบขับรถจะมาที่จุดเกิดเหตุ
แล้วก็ไปสวนทางกับรถคันหนึ่ง
เห็นรถคันนั้นมีท่าทางพิรุษคุณ

แล้วก็ฝากระโปรงหน้าสภาพด้านหน้าพังเสียหาย
มีควันขึ้นแล้วแต่เหมือนฝืนขับไป
และกำลังกลับรถบริเวณหน้าธนาคารกสิกรไทย

ทีนี้ฮะทางกู้ภัยเขาเลยขับติดตามไปนะครับ
กระทั่งรถคันดังกล่าวเลี้ยวเข้าไปจอดในคอนโดแห่งหนึ่ง

แล้วก็กู้ภัยมาทราบต่อมาว่าเป็นรถ

หนุ่มกราฟฟู้ดนั้นเสียชีวิตนะครับ

พร้อมกับควบคุมตัวคนขับรถฟอร์จูเนอร์คันนี้ไว้
แล้วก็สันนิษฐานว่าเขาน่าจะขับรถมาด้วยความเร็ว
ก่อนที่จะพุ่งชนท้ายรถจักรยานยนต์

รวมถึงตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายด้วยนะครับ
ส่วนศพผู้เสียชีวิตนั้นได้มอบให้ทางมูลที่ป่อเต็กตึงนะครับ

สำหรับผู้เสียชีวิตก็เป็นคนพิการ

แล้วก็จริงเขาเป็นคนสู้ชีวิตนะคุณนะ

ช่วยแม่ทำงานหาเงินทุกอย่างที่สามารถทำได้นะครับ
เพื่อที่จะเก็บเงินเก็บทองมาช่วยครอบครัว

ก่อนเกิดเหตุได้ส่งของให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้ว
กำลังจะขับรถกลับบ้านย่านวิภาวดีคุณ
ก็มาถูกรถฟอร์จูเนอร์ชนซะก่อนนะ

เพราะว่าขาเทียมของเขาหลุดออกมาเลยนะครับ

ก็วัยเบนเจอร์เพศอายุ ยี่สิบห้า ปี